หนึ่งในนั้นที่ร่วมก่อเหตุเนี่ยเป็นเสมียนด้วยสรุปแล้วดูไปดูมากลายเป็นพี่น้องกัน
ใช่ครับ แล้วพอจับตัวได้ถึงได้รู้ว่าอ้าวเป็นการจัดฉาก
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ตำรวจไปจับได้ทั้งสองคนละ ของฝั่งพี่ สาว ใช่ค่ะ
คือวันเกิดเหตุเนี่ยเมื่อสองวันก่อนอ่ารถตู้คันนี้เป็นรถตู้ของบริษัท
บริษัทหนึ่ง นะฮะคนขับรถก็มากับพนักงานผู้หญิงที่เป็นเสมียน ค่ะ
ใช่ ปกติทุกวันที่ห้ากับวันที่ยี่สิบของเดือน ค่ะ
พนักงานผู้หญิงคนนี้จะมาที่แบงค์ที่บ้านบึงชนบุรี ค่ะ
เพื่อเบิกเงินสดสามล้านห้าแสนบาท เอาไปจ่ายในบริษัท
เขาต้องใช้เงินสด แต่วันนั้นเนี่ยพอเบิกเงินเสร็จ
เดินออกมาจากข้างหลังแบงค์เห็นไหมฮะ อ่า นี่นี่
พนักงานขับรถก็ขนเงินใส่กระเป๋าใบใหญ่สะพายหลังมา ค่ะ
มีเงินส่วนหนึ่งน่าจะสักประมาณหลักหมื่นที่มันใส่กระเป๋าใบใหญ่ไม่พอ
ก็ทางฝั่งเสมียนผู้หญิงก็ใส่กระเป๋าถือตัวเองไว้
แล้วก็เดินไปขึ้นรถตู้ ที่จอดอยู่ด้านหลังแบงค์ อ่า ค่ะ
เห็นรายเดอร์คนนี้ไหม อ่า มาแล้วเนี่ยมุมจอทางด้านซ้าย
รออยู่แล้วจดจดจ้องจ้องอยู่ ค่ะเหมือนรอจังหวะนะ
พอเขาขึ้นรถกันเนี่ยก็ขี่ไปหาเลย ค่ะ
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดนะ อ่าแต่คลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้เนี่ย ค่ะ
มันจะชัดเจนเพราะว่ามันจะได้ยินเสียงชาวบ้านเขาคิดว่าผัวเมียทะเลาะกัน
เออ พอรายเดอร์มาถึงตะโกนบอก มึงชอบไปยุ่งกับเมียชาวบ้านนะใช่ไหม
เออ รถตู้ก็บอกอะไรล่ะผมเปล่านะ งงไปหมดเลย
ตอนนั้นขึ้นรถแล้วเขาเขาเอากระเป๋าเงินเนี่ยวางไว้ระหว่างเบาะนั่งของอ่า
ข้างๆคนขับกับคนนั่งข้างหน้า นี่ไรเดอร์ก็ พยายามจะทำร้ายคนขับรถตู้คนขับรถตู้บอกผมถีบไปทีนึง ไรเดอร์ชักปืนขึ้นมาบอกมีปืนนะ แล้วปืนฟาดหน้าแต่เป็นปืนพลาสติก ปืนมันก็แตก แล้วจังหวะชุลมุนเนี่ยไรเดอร์คนนี้คว้ากระเป๋าเงิน ค่ะ ตรงคอนโซลตรงกลาง อืม อ๋อ ค่ะ
หนีไปเลย ผู้หญิงคนนี้ก็ตะโกนบอกช่วยด้วยช่วยด้วย นี่ปืนเห็นไหมแตกหมดเลย ท่านผู้ชมเนี่ยเป็นนักสืบโคนันกันช่วยกันตั้งแต่วันแรก บอกเกลือเป็นค่ะ ไม่เหลือสภาพเลยนะคะ ใช่
หนอนแน่ ใครจะไปรู้ว่ามาเบิกเงินแล้วก็มาทุกวันที่ห้ากับวันที่ยี่สิบ อืม

แล้วต้องมาจอดรถตู้ตรงนี้ตรวจสอบไปตรวจสอบมา
ตำรวจไล่แกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็การใช้โทรศัพท์มือถือ

เมียนคนนี้แหละค่ะที่ตะโกนบอกช่วยด้วยช่วยด้วยนั่นน่ะ
แล้วก็หนีกันไปทั้ง คู่เลยแต่เมื่อวานนี้ไปถูกจับได้ทั้งคู่ ค่ะ
จับได้ทั้งคู่แล้วจริงเบื้องต้นน้องชายที่เป็นรายเดอร์บอกว่า
ตัวเองไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินแต่ทำตามที่พี่สาววางแผนไว้
นี่ตอนที่ไปเคาะประตูเรียก ตอนที่ไปควบคุมตัวน้องชาย ค่ะ
แต่ไม่เจอพี่สาวนะพี่สาวไปเจอเดินอยู่แถวห้าง
มาอยู่แถวแถวกรุงเทพกันแล้วมั้ง ใช่กรุงเทพเนี่ยค่ะ
แต่จะยังไงก็ตามทั้งสองคนคือร่วมกันก่อเหตุนะคะ
และความผิดก็สำเร็จแล้วนี่จังหวะที่นาทีจับพี่สาว
แต่เงินนี้ได้ไม่ครบเขาได้ไปสามล้านกว่าเนี่ย

ความคืบหน้าล่าสุดคือเมื่อเช้านี้ค่ะที่สถานีตำรวจภูทรบ้านบึงนะคะ
ภรรยาของตัวน้องชายเอ็ม
ภรรยาของเอ็มพาลูกวัยแปดเดือนมาขอเยี่ยม
นี่คนเล็กนะเขาก็มีลูกสามคนนะ
แต่ตำรวจไม่ให้เด็กเข้าไปเพราะว่ากลัวเป็นอันตรายกับเด็ก
คือกลัวแบบเดี๋ยวจะติดโรคเชื้อโรคเชื้อโรคอะไรเลยเนี่ย
ยอมให้เอ็มออกมาหาลูกข้างหน้า
มาถึงเอ็มก็กอดลูกหอมลูกใหญ่เลยนะคะ
แล้วก็จับมือภรรยาเอาไว้ครับ
ซึ่งเอ็มฝากภรรยาให้ไปบอกแม่บอกขอโทษ

ส่วนเอ็มจะทำตัวดีจะได้ออกมาเร็ว

เพราะจริงแล้วเขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน
แค่ทำตามที่พี่สาววางแผนไว้เฉย

ขอโทษกับสิ่งที่เกิดที่เกิดขึ้น ก็
ใช้กรรม แม่ก็ดูแลตัวเองด้วยผมพยายามจะทำตัวให้ดีแล้วก็ออกมาให้
เร็วที่สุด ก็ให้สังคมให้
จะบอกแฟนกับลูกไหม ดูแลลูกด้วยแล้วก็ พยายามจะทำตัวดีที่สุดไม่รีบออกมาบ่อยๆเอ่อ
คือเขาบอกลำพังตัวเขาเนี่ยไม่เดือดร้อนเรื่องเงินหรอก

พี่สาวเนี่ยมีบุญคุณกับเขา
ให้เงินใช้ดูแลหลานอะไรประมาณ

ทีนี้ช่วงบ่ายค่ะตำรวจก็เลยพาเอ็มแล้วก็บีม

ทีมข่าวเราก็พยายามถามถึงสาเหตุนะ
ถามบีนี่แหละว่าทำไมถึงต้องก่อเหตุแบบนี้

ไม่มีใครได้ข้อมูลเลยอะ ไม่ตอบ

สองพี่น้องคู่นี้เขาหนีไปกรุงเทพตอนไหนอะ

แล้วก็เลยไปตรวจสอบเรื่องของภาพวงจรปิดนะคะ
ไล่ตั้งแต่หน้าบ้านของบีเลย
นี่รถเก๋งสีแดงของตำรวจ
ขับมาส่งบีตอนสี่ทุ่มหกนาทีวันที่ยี่สิบกันยายน

ตำรวจก็คุมตัวบีที่เป็นพนักงานเสมียน
กับคนขับรถตู้เนี่ยมาสอบตั้งแต่เกิดเหตุจนกลางดึกอะ

แต่ทีนี้มันยังไม่ได้มีหลักฐานอะไรสาวไปถึงเขาก็เลยพามาส่งที่บ้าน
ใช่ค่ะแล้วก็เห็นว่ามีเพื่อนของบีมมารออยู่ที่บ้านอยู่แล้ว ครับ
ก็ไปคุยกับกลุ่มเพื่อนตำรวจก็ขับรถออกไป
และสักพักหนึ่งยังถอยรถกลับมานะตำรวจอะถอยรถกลับมาคุยกับบี
คุยอะไรสักอย่างกับบีอีกรอบนึงค่ะเพื่อนเพื่อนของบีก็ขับรถออกไป
แล้วค่อยวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นแหละตำรวจถึงขับรถออกไปจริงๆ ครับ
แต่ ชุดสืบสวนก็คอยสังเกตพฤติกรรมนะ เห็นว่าบีเนี่ยมีลักษณะแบบร้อนรน อ่า
โลกอยู่ไม่ค่อยนิ่งแล้วก็พยายามโทรหาน้องชายตลอดเวลา

นอกจากนี้อีกคลิปหนึ่งค่ะ เป็นคลิปที่ตำรวจชุดสืบสวนเนี่ย
ขี่รถวนเวียนสังเกตดูหน้าบ้านของเอ็มแล้วก็บี
กับบีเขาอยู่บ้านคนละหลังกันนะ ตำรวจอะขี่ดูทั้งคู่เลยทั้งสองหลังเลยว่าเอ๊ะ
มีการย้อนกลับมาที่บ้านกันบ้างหรือเปล่า หลังจากนั้นห้าทุ่มก็เห็นว่าบีอะ หนีออกไปละ อืม
เนี่ยตำรวจก็ขี่วนเนี่ยเอดูยังไงมีร่องรอยอะไรไหม
คือเขาพุ่งมาทางทางฝั่งของเสมียนเลยล่ะเพราะว่าคนขับรถตู้เนี่ย
เขาไม่ได้มีอะไรที่สอบไปในทางมีพิรุษเลย อืม
แต่บีเนี่ยลุกลี่ลุกลนผิดปกติ
นี่ลองดูลองดูจังหวะที่ตำรวจเขาวนขี่วนดูบ้านตรวจสอบดูนะคะ ซอยฝั่งตรงข้าม
วัดชมพูแก้วครับ บ้านสวนเขาน้อย สิบสาม ซอยฝั่งตรงข้ามซอยบ้านสวนเขาน้อย สิบหก ครับ

สวมชุดรายเดอร์ขี่รถมาดักรอที่ธนา

แล้วเอากระบะไปจอดเคลมในอู่ซ่อมรถ อืม

ก็เห็นว่าพอเอ็มลงจากรถปุ๊บก็

ไม่ได้รีบร้อนหรือว่าร้อนรนอะไรเลยค่ะ
เขาบอกเอ็มดูท่าทีสบาย

เดินไปซื้อไอติมกินเขาบอกแบบนี้

เพราะว่าพอซื้อไอติมเสร็จเอ็มเดินเข้าห้าง

มือถือใหม่ทันทีเลยสองเครื่อง

คือทางฝั่งของบีเนี่ยพี่สาวเขาบอกว่า
เขาเตรียมจะหนีไปต่างประเทศเลยนะ
คือช่วงก่อนที่จะมาถึงตรงห้างเนี่ย
ที่ตำรวจเขาไล่ไปแล้วเขาสงสัย

ตรวจดูแถวบ้านของเอ็มด้วยใช่ไหม ค่ะ

ที่ตามกล้องวงจรปิดที่เราได้มาเนี่ยนะฮะ

แล้วมีภาพรถกระบะคันหนึ่ง

แล้วจักรยานยนต์คันนี้ที่เป็นรายเดอร์
ขี่ออกไปแล้วก็กลับมาที่ป่าอ้อย
แล้วตอนตอนที่จักรยานยนต์ถูกทิ้งไว้เนี่ย

จะขับไปที่อู่รถอู่นึง

ไปส่งเคลมนี่เห็นไหมฮะ

มาถึงแถวป่าไร่อ้อย

ขับออกไปโดยไม่มีจักรยานยนต์อยู่ข้างหลัง
แล้วขับมาถึงอู่ซ่อมรถตรงนี้เอารถมาส่งเคลมประกัน เหมือนกับ เขาเตรียมการไว้แล้วเขาติดต่ออู่ไว้แล้วว่าเขาจะขอเคลมประกันหน่อยนะวันนี้วันนี้เอา รถมาส่ง ชิลมากเลยนะ อืม
เขาเอ้าผู้ชายคนนี้คือ
น้องชายของเสมียน ค่ะเอ๊ะยังไง
บะคันที่อยู่แถวไร่อ้อยที่จักรยานยนต์จอดทิ้งเอาไว้
เขาก็ไปตรวจสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
แต่ทีนี้หลักฐานมันยังไม่ชัดมันเริ่มมีพิรุษ
กลางคืนเขาไปส่งบีที่บ้าน
เขาก็ขี่จักรยานยนต์ไปไล่ตามประกบหาเอ็มเลย เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็เลยรู้ว่าอะโป๊ะแตกนะ
สรุปสรุปแล้วก็คือวางแผนกันนะคะแล้วก็ชิงเงินไป
แต่ไอ้ช่องว่างคืนวันนั้นสองพี่น้องคู่นี้ไปถึงกรุงเทพได้ยังไงนั่นแหละ
ใช่นี่คือคำถามที่หลายคนถามนะคะเราได้คุยกับเพื่อนสนิทของเอ็ม
เขาบอกว่าก็พอเกิดเหตุเสร็จใช่ไหมเอ็มกับบีเอ็มกับพี่สาวอะ
จ้างเพื่อนนี่แหละหนึ่งพันให้ไปส่งที่กรุงเทพหน่อย

จากชนบุรี อ่าจากชนบุรีไปกรุงเทพ
เพื่อนก็บอกเอาจริงนี่คือก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันก็มันบอกให้ไปส่งก็ไปส่งอะ
เออก็ไม่รู้เลยว่าไปทำอะไรยังไง แม่ได้มาตั้งเกือบสามล้านห้านะ
จ้างเพื่อนแค่พันเดียว อืม เขาบอก อ่า อ่าเพื่อนก็อ่าไปก็ไป
เออก็เห็นว่าเป็นเพื่อนอะเนาะแล้วเขาบอกเขาเองก็เป็นรายเดอร์เหมือนกัน
แต่ชุดที่เอ็มใส่ไม่ใช่ชุดเขานะขอบอกก่อน
ที่ว่าเอาชุดรายเดอร์ไปก่อเหตุ ใช่ไม่ใช่ชุดของเขา
เพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยจริงจริงครับ
ผมไม่รู้เรื่องครับ คืนนั้นผมวิ่งไลน์แมนอยู่ แล้ว ของธุระหนักครับ

ผมส่งของอยู่เขาโทรมาบอกว่าไปส่งได้ไหมจะพาไปโบเบ้
ทีนี้เขาผมก็เลยตอนนี้ตอนนั้นผมเป็นหนี้เขาอยู่
ผมก็อยากได้หาเงินมาปิดหนี้ใช้หนี้พวกเพื่อนๆผมก็เลยไป
แต่เราไม่รู้ใช่ไหมเรารู้ไหม แล้วแล้ว จริงเลยครับ
แล้วชุดแก๊ปป่ะเป็นชุดของเราป่ะ ของผมครับผม
แต่เขาเห็นบอกว่าดื้อชอบดื้อดื้อยังไง
ไม่เคยลักเล็กขโมยน้อยแน่นอน อ๋อ

แต่ยังไงตำรวจบอกว่าก็เดี๋ยวต้องเชิญตัวเพื่อนคนนี้มาสอบสวนเพิ่มเติมแหละ

จะด้วยในฐานะอะไรก็ตามแต่มันก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมให้ได้
เพราะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าแรงจูงใจจริงมันคืออะไรนะคะ
คือตำรวจก็ต้องขยายผลจนให้สิ้นสงสัย
ว่าทุกคนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจริงหรือมันจะมีคนอื่นเพิ่มเติมมาอีก

แล้วเงินที่หายไปส่วนหนึ่งเอาซื้อมือถือสองเครื่องเนี่ย
แต่มันยังมีอีกส่วนหนึ่งที่หายไปมันหายไปไหน ค่ะ